วันนี้กำลังตำรวจกว่า สองร้อย นาย พร้อมอาวุธครบมือนะคะ
ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยที่ซอยจตุรทิศสองดินแดงค่ะ
ไปตรวจค้นหาหลักฐานแล้วก็บุคคลต้องสงสัยที่ซุ่มยิงสิบตำรวจตรีควบคุมฝูงชนบาดเจ็บสาหัส
หลังจากที่เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สเมื่อคืนนี้ค่ะ

เนี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาตอนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะคะ

ควบคุมฝูงชนเนี่ย เข้าไปจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่รวมกลุ่มกันในซอยต้นโพข้างแฟลตดินแดง
ปรากฏว่าพอเห็นเจ้าหน้าที่ต่างคนต่างก็วิ่งหนีไปด้านหลังแฟลต์ดินแดง
แล้วก็มีการคว่างปลาประทัดนะคะยิงพลุไฟตอบโต้
จังหวะนั้นสิบตำรวจตรีเดชวิทย์และเทนสันผบหมู่กองกำกับอารักขาหนึ่ง
กองบังคับกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ถูกซุ่มยิงค่ะ
จากกระสุนปริศนาไม่ทราบชนิดกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่ขมับด้านซ้าย
ล้มฟุบกับพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจทันทีนะคะ
ล่าสุดวันนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะนำกำลังตำรวจสองร้อยนาย
เข้าปิดค้นปิดล้อมพื้นที่ต้องสงสัย
ปิดล้อมตรวจค้นอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง

แล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะคะ
เพราะว่ามันยังมีหลงเหลือร่องรอยการปะทะกันตลอดทั้งซอย
มีทั้งกระสุนยางและเศษขวดแก้วที่แตก
เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งหาพยานหลักฐานและพยานวัตถุ
เพื่อใช้ในการตามตัวผู้ก่อเหตุลอบยิงที่ก่อเหตุขึ้นมานะคะ

เหตุการณ์นี้พบตรให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
การตรวจค้นพบอาวุธจำนวนมาก
ส่วนคนร้ายนั้นชุดสืบสวนกำลังขยายผลค่ะ
ก็อยู่ระหว่างทางฝ่ายสืบสวนนะฮะ
ก็รวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็ต้องต้องต้องสอบอีกหลายหลายหลายปาก

ท่านผบก็ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็เน้นเลยครับ การตรวจค้นเนี่ยมันมีสิ่งต้องสงสัยหรืออาวุธอะไร
ก็อย่างที่ปรากฏตามข่าวอยู่แล้วนะอาวุธที่เขาใช้
พวกประทัด ระเบิด นะก็น่าจะเป็นแหล่งที่ที่เอามาซุกไว้
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลักษณะมันมันเป็นการปะทะต่อเนื่องหรือว่าต่างคนต่างต่างยิงใส่กัน

ไม่มีก็เข้าตามรูปแบบที่ที่เป็นยุทธวิธีอยู่แล้ว

ครับ ตำรวจมาดักก่อน ดักรอตรงที่จุดเกิดเหตุไหม
ว่าตำรวจไล่ล่าติดตามมาฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้นเราก็มาซิลพื้นที่นะฮะ
เข้ามาตามรูปแบบแล้วก็อย่างว่าแหละ

ในมุมของชาวบ้านเนี่ยนะคะเกิดเหตุแบบนี้ในระแวกบ้านตัวเองบอกเลย
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ทำให้รู้สึกหวาดกลัวนะคะ
ไม่อยากจะให้มาตั้งกลุ่มกวนหรือว่าก่อเหตุในซอย
เพราะว่ารู้สึกว่าได้รับผลกระทบค่ะ
เหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวันที่หกตุลาคมที่แยกดินแดงเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มนะคะผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คนนะคะ
ก็คือข้อหาออกนอกเคหาสถานฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน ยี่สิบสาม คน
ส่งสารแขวงพระนครเหนือเสียค่าปรับคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี สอง คนก็คือ สิบเอ็ด กับ สิบสาม ปี
มีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
ซึ่งตำรวจปล่อยตัวตั้งแต่เมื่อคืนให้ผู้ปกครองมารับตัวนะคะ
ส่วนอีกสามคนถูกดำเนินคดีอาญาข้อหาเสพยาเสพมียาเสพติดกัญชาไว้ในครอบครองหนึ่งคน
แล้วก็มีวัตถุระเบิดสองคนค่ะ
สำหรับผู้ต้องหา ยี่สิบแปด คนยังไม่มีส่วนเชื่อมโยงกรณีตำรวจ
คุมฝูงชนถูกยิงนะคะ ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเสนอต่อศาลขอออกหมายจับผู้ต้องสงสัย สี่ รายภายในวันนี้ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะติดตามตัวมาดำเนินคดีได้เร็วนี้ค่ะ
แต่เขาบอกว่ากระสุนมีอนุภาพร้ายแรงสามารถเจาะทะลุหมวกกันน็อกไปถูกขมับได้
เป็นกระสุนที่มีราคาสูงด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าไปดูอาการบาดเจ็บของ ครับ
สิบตำรวจตรีเดชวิทย์ตอนนี้ได้มีการผ่าตัด
เอาหัวกระสุนออกมาแล้วนะคะผู้ป่วยยังไม่รู้สึกตัว
แล้วก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เริ่มมีอาการตอบสนองทางระบบประสาท
แต่ว่ายังคงต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็เฝ้าระวังการหายใจ
และอาการหลังผ่าตัดรวมถึงการติดเชื้อด้วยค่ะ
ครอบครัวของสิบตำรวจตรีเดชวิทย์ก็คือคุณแม่นะครับ
คุณแม่ยังช็อกอยู่นะครับที่ลูกชายโดนยิงอาการสาหัสแบบนี้นะครับ
เรียกร้องให้ตำรวจนั้นเร่งจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
นางมริวัลเลสเทนสันแม่ของสิบตำรวจตรีเดชฤทธิ์เลสเทนสัน
พบหมู่กองร้อยที่ห้ากองกำกับการอารักขาหนึ่งควบคุมฝูงชน
เข้าพบพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ท่านบอกว่าท่านเสียใจมากและยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ลูกชายต้องมาถูกยิงในเหตุการณ์ครั้งนี้
คือท่านเนี่ยมีลูกชายคนเดียวนะครับลูกใฝ่ฝันที่จะรับราชการเป็นตำรวจมาโดยตลอด
แล้วก็รักในอาชีพนี้รักชาติแม้จะเป็นลูกครึ่งก็ตาม
พ่อของหมู่เดวิทเป็นชาวเบลเยี่ยม
แต่เดวิทเนี่ยอยู่ในไทยเป็นคนไทยเดวิทก็คือสิบตำรวจตรีเดชวิทย์นี่แหละนะฮะ
มีนิสัยชอบช่วยเหลือสังคมครับแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกนะครับ
เบื้องต้นนะครับผู้บังคับบัญชานะครับได้มอบเงินเยียวยามาแล้วบางส่วน
แต่ที่สำคัญคือท่านคุณแม่เรียกร้องให้ทางตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ